คุณผู้ชมครับเราไปติดตามกันนะครับ
ที่ขอนแก่นมีผู้ชายนะครับเป็นชายเล่ร่อน
นอนแน่นิ่งอยู่บนทางเท้านะครับ

อาสาสมัครมูลนิธิจิตกุศลขอนแก่น

เข้าตรวจสอบชายเล่ร่อนอายุประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ปีเนี่ย

นอนนิ่งอยู่นะครับไม่รู้ว่าตายหรือเปล่า
ต้องเข้าไปตรวจสอบที่จุดจอดรถโดยสารประจำทางกลางเมืองเลย
ใกล้กับสถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น
จากการตรวจสอบผู้ชายคนนี้ชีพจรยังเต้น
หายใจผิดปกติแหละนะครับ

อันนี้ก็เลยต้องตรวจสอบว่าไอ้ที่ออกซิเจนต่ำเป็นเพราะอะไร
พูดคุยโต้ตอบได้อยู่นะครับ
ตรวจสอบร่างกายเนี่ยไม่พบเอกสารยืนยันตัวบุคคลนะครับ
เบื้องต้นจึงนำตัวส่งตรวจอาการที่โรงพยาบาลขอนแก่น
สอบถามประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ
ทราบว่าผู้ชายคนนี้ มักจะเดินวนเวียนวนเวียนอยู่แถวนี้แหละ
อยู่กลางเมืองแล้วก็ดื่มสุราเป็นประจำนะครับ
แล้วตอนจะนอนก็จะมาอาศัยอาคารจอดรถนะครับ
ของรถโดยสารเนี่ยเป็นที่นอนเป็นประจำ
ปกตินะครับจะนอนบนที่นั่งรอรถ
แต่เมื่อวานนี้ลงมานอนที่ทางเท้าแล้วก็หายใจผิดปกติ
จึงทำให้คนพบเห็นกลัวสิครับว่าโอ้โหช่วงนี้เจอแบบนี้
อย่างที่พี่ต้นบอกอาจจะต้องคิดไว้ก่อนว่าโควิดหรือเปล่า